อีกหนึ่งเรื่องราวเป็นเรื่องราวที่ทำเอาภาวะจากธรรมชาติเหมือนกัน
เพราะไม่รู้ว่ามันจะโผล่ขึ้นมายังไงตอนไหนอย่างไรนะคะ
แล้วเอ๊ะไอ้สิ่งที่บอกว่าทำเอาอุ้ยภาวะเนี่ยคืออะไรไปดูค่ะ
มากันที่นี่นะคะบ้านของคุณจักรพบฉิมเกลือนะคะ
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งห้าหนึ่งทับห้าหมู่สี่ตำบลพรมมณี
อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกอะคุณดู
เรื่องที่บอกว่าภาวะตามธรรมชาติเนี่ยคือเขาไปพบลูกจราเข้
ขึ้นมาอาบแดดอยู่บนบก อยู่บริเวณปากท่อน้ำคลองชลประทาน
แต่ลูกจราเข้โชคร้ายเพราะมันถูกสุนัขรุมกัด เขาก็เลยจับลูกจราเข้เนี่ยค่ะ
ขังเอาไว้ในโอ่งเพื่อรอเจ้าหน้าที่มารับนะคะซึ่งเป็นลูกจราเข้นะ
คุณผู้ชมมีความยาวประมาณหนึ่งฟุตเท่านั้นเอง
น้ำหนักเนี่ยราวหนึ่งกิโลกรัมปากเบี้ยวด้วยนะคะ
ก็คาดว่าน่าจะได้รับบาดเจ็บจากการที่สุนัขมารุมกัด อะ
นะคือหลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยทราบข่าวว่าคุณจักรพบเนี่ยจับลูกจราเข้ได้
แถวนั้นมันจะมีแม่ตะเข้หรือเปล่า
ไงชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะลงไปตรงนี้
เพื่อไปทอดแหหาปลาในคลองชลประธานตรงนี้
เป็นประจำมันเป็นวิถีชาวบ้านของเขานะคะ
ก็เลยอยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ไหม

คือเพื่อความสบายใจของชาวบ้านนั่นแหละนะ
เพราะเขาก็ต้องลงไปหาปงหาปลาถอดแหตรงนี้

อย่างแรกเช็คก่อนเลยในระแวกใกล้เคียงเนี่ย
มีฟาร์มไหมใช่มันหลุดออกมาไหม
แล้วถ้าไม่มีอันนี้ต้องสันนิษฐานต่อด้วย
ว่าตัวแม่ ใช่ถูกต้องคุณ มันอาจจะอยู่แถวนั้น

แต่เราต้องคิดต่อว่าลูกแปลว่าต้องมีแม่

ก็ฝากเจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบหน่อยละกัน

เรื่องนี้ก็ว่าภาวะแล้วใช่ไหมคะมาอีก